คราวนี้นี่คืออดีตผัวติดยา

จะมาง้อขอคืนดีกับอดีตเมีย

ทีนี้ทำยังไงอดีตผัวก็ไปหาอดีตแม่ยายสิ
เป็นผู้ป่วยติดเตียงและเอาปืนเจาะยิง

ฝั่งอดีตเมียนะร้องไห้

คิดว่าตัวเองเป็นสาเหตุ

ยิงนี่เป็นใครครับ คนยิงนี่เป็นใครครับ โอ้ลูกเขย มันเป็นแค่อดีตมันเป็นแค่อดีตอดีตลูกเขยเป็นต้นเหตุให้แม่ตายนะแม่ แม่ตัวเองสามีใช้อาวุธปืน เป็นต้น
นี่แหละค่ะคืออดีตภรรยานางมะลิวัลเนี่ยร้องไห้ใจจะขาดนะ
ไม่คิดไงว่าอดีตสามีจะกล้ายิงแม่ของเธอเอง
แล้วก็พูดซ้ำตลอดเลยว่าเป็นต้นเหตุทำให้แม่ตาย
เป็นต้นเหตุเลยเป็นต้นเหตุเลย
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่บ้านที่อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมเกิด
ช่วงเย็นเมื่อวานเนี่ยนะคะ แล้วฝั่งอดีตสามีที่ก่อเหตุคือนายสมพรวรรณรัตน์ค่ะ
หลังจากก่อเหตุน่ะเขาก็หลบอยู่ในบ้านนะ ตำรวจนี่คุณผู้ชมดูสิ ครับ

เกลี้ยกล่อมกันอยู่นานมากเลยนะคุณผู้ชม
ตอนที่กำลังเกลี้ยกล่อมอยู่เนี่ยสิ่งที่ตำรวจได้ยิน
คิดแล้วว่ามันต้องเกิดอะไรขึ้น

คือตัวภรรยาของผู้ก่อเหตุก็มาเพราะว่าตำรวจเรียกมาใช่ไหมฮะ
ตัวพี่สาวของผู้ก่อเหตุก็มาเพื่อให้มาช่วยเกลี้ยกล่อม
แต่ตำรวจก็ต้องปฏิบัติการด้วยความระมัดระวัง

ตำรวจก็ได้แต่ล้อมอยู่ด้านนอกนี่แหละฮะ
แล้วสุดท้ายหลังสิ้นเสียงปืนพอตำรวจเข้าไปตรวจสอบเนี่ยนะ
คือฆ่าแม่ยายฆ่าแม่ยายก่อนละเพราะว่าเจอศพแม่ยายที่ชั้นล่าง
แม่ยายเนี่ยนางบุญมาอายุแปดสิบปีเนี่ยนะคะ
เสียชีวิตอยู่บนเตียงเพราะว่าเป็นผู้ป่วยติดเตียงด้วย
แต่ไอ้เสียงปั้งที่ตำรวจได้ยินพร้อมกันเนี่ย
ตอนขึ้นไปชั้นสองเจอศพของผู้ก่อเหตุนายสมพรคนนี้นี่แหละค่ะ
เอาปืนเนี่ยจ่อยิงหัวตัวเองนี่จนเสียชีวิตนะคะ
แล้ววันนี้นักข่าวไปคุยกับอดีตภรรยาค่ะ

ก็เล่าให้ฟังว่ากับนายสมพรผู้ก่อเหตุเนี่ยนะ
อยู่กินกันมาสิบปีแล้วเลิกกันมาได้สักเดือนนึงค่ะ
แล้วเมื่อวานนี้ฝั่งอดีตสามีก็มาง้อแล้วเอาปืนติดตัวมาด้วย
มาตั้งแต่เที่ยงเลยนะมาคุยกับตัวนางมะลิวัล
คุยอยู่นานเลยอ้อนวอนต่างนานาเนี่ยนะคะ
แต่ตัวนางมะลิวัลบอกว่ายังไงก็ไม่คืนดีด้วย
คือความคิดมันจูนกันไม่ได้แล้วอะทัศนคติมันไม่ตรงกัน
และยิ่งหลังนะฝั่งอดีตสามีอารมณ์รุนแรง
ก็คิดว่ามาจากยาเสพติดนี่แหละค่ะทำลายข้าวของ
คิดดูสิคุยกันอยู่ครึ่งชั่วโมง
แล้วพอเห็นแล้วว่าฝั่งอดีตสามีเริ่มเย็นลงแล้ว
ตัวของพี่มะลิวัลเนี่ยก็เลยออกไปแจ้งตำรวจ
เพราะว่าเห็นว่าทางอดีตสามีเอาปืนมาไง
แต่สุดท้ายตอนจังหวะนั้นทำไมถึงมาก่อเหตุ

คือช่วงที่เธอออกไปหาตำรวจนะคุณ

โอ้โหปรากฏว่าเนี่ยอดีตสามียิงอดีตแม่ยายตายนะฮะ

คนหนึ่งคิดแบบหนึ่งคนหนึ่งคิดแบบหนึ่ง

แล้วกำนันกำนันตำบลวังตามัวเนี่ยนะคะ

เพราะว่าหลังจากที่ตัวนางมะลิวัลไปแจ้งกับตำรวจแล้วเนี่ย
ตัวฝั่งอดีตสามีก็ยิงแม่ยายใช่ไหม
แล้วกำนันก็บอกด้วยค่ะเรื่องปัญหายาเสพติดเนี่ย

เพราะว่าคำบอกเล่าของอดีตภรรยาก็บอกว่าสามีเปลี่ยนไป
หวงภรรยากลัวจะมีคนใหม่
ก็เลยไม่แน่ใจว่าเอ๊ะที่ก่อเหตุเนี่ยไม่พอใจเมีย

หรือจะเกี่ยวข้องกับยาเสพติดยังไง
อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของตำรวจ
แต่ว่าอย่างหนึ่งที่กำนันให้ข้อมูลนะคะ
บอกว่าตอนก่อเหตุมีคนเห็นด้วยแหละ
ว่าตัวของอดีตสามีน่ะพยายามจะยิงพ่อตา
แต่จังหวะที่จะยิงพ่อตาปืนมันขัดข้อง

แต่ตอนที่ไปยิงอดีตแม่ยายเนี่ยโอ้โหก่อเหตุสำเร็จนะคะ

เพราะตำรวจต้องปิดล้อมใช้เวลาอยู่นานเหมือนกันนะ